อาเซียนคัพในนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็ฉลองก็ล่วงหน้าไปแล้วหลังจากที่เราชนะถึงสี่ต่อศูนย์นะครับคิดว่าคงไม่น่ามีอะไรที่พลิกล็อกกันนะครับหลังจากที่เรานำค่อนข้างจะขาดแล้วก็ด้วยคุณภาพของนักเตะจากเกมที่แล้วตัวหลักหลายคนก็ได้พักด้วย
มาโนโพกิ้งนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคงจะเล่นเต็มที่ต่อแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถส่งผู้เล่นทุกคนลงสนามพร้อมกันได้หรือเปล่านะครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงจับจ้องไปที่ในรายของเจนพบโพขี่นะครับเป็นเพียงหนึ่งเดียว
นักเตะชุดนี้นะครับที่ยังไม่มีโอกาสลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งมาโน่บอกว่าเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์หน้างานทีหนึ่งนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นักเตะชุดหลักนะครับก็อยู่ในช่วงของการรีคอเวอรี่กันนะครับ
หลังจากที่ลงสนามกรรมศึกหนักกันมาก็ลงสระนะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ลงกันเต็มกำลังที่สนามนะครับ
ซ้อมกันเพื่อทบทวนแท็กติกต่างต่าง การยิงนะครับ
อย่างที่เราทราบกันนะครับนัดที่แล้วในชนะทิพย์สอง
อยากให้เจนพบโพขี่คนนี้ครับลงสนามสักทีหนึ่งในนามทีมชาตินะครับ
หลังจากเป็นนักเตะคนเดียวที่ยังไม่มีโอกาสลงเล่นในอาเซียนครับ
เจนพบก็บอกว่าสภาพร่างกายตรงนี้ก็พร้อมเต็มร้อยอยู่แล้ว
ดีใจที่ได้มาอยู่กับทีมชาติชุดนี้
ส่วนจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอันดับแรกอยู่แล้วครับ ผมผมไม่ได้คิด ว่าจะต้องการที่ที่จะได้เล่นแต่ผมต้องการที่มาที่นี่คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับรุ่นพี่
ไม่ได้ห่วงว่าจะต้องลงหรือว่าจะต้องเล่นครับผม
เรื่องพูดคุยก็ยังครับแต่ก็ยังไม่มีการพูดคุยครับ
แต่ก็จะ ซ้อมซ้อมให้เต็มที่แล้วกันครับพี่
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ เพราะว่า มันมันถ้าถ้าได้ลงเล่นก็ถือว่า

เป็นกำลังใจให้พวกเรา นักเตะและก็สตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารทุกคนด้วยนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทคู่แข่งครับ

แต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงการส่งนักเตะลงสนาม
เพราะว่าหน้าที่ของทีมไทยยังไม่จบนะครับ
ต้องมีสมาธิแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน
ทำผลงานให้ดีสุดในเกมที่สองมาโน่ก็บอกว่าต้องโฟกัสที่เกม
เพื่อไม่ให้อินโดนีเซียเนี่ยมีโอกาสกลับมาได้เพราะฟุตบอลทั่วโลกเนี่ย
ไม่ว่าในสโมสรแบบไหนนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะครับ
ต่างที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยกลับมาได้เสมอเหมือนกัน
หลังจากตามหลังหลายประตูนะครับขอเพียงแค่เราไม่ประมาทก่อนนะครับ
และเล่นอย่างมีสมาธิในเกมนัดที่สองสถานการณ์แบบนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็เดินหน้าอำนวยความสะดวก
ในฐานะผู้จัดการที่คอยดูแลทั้งหมดนะครับด้วยการเช่าเหมาลำเครื่องบินเลยครับ
หลังจากนักเตะสตาร์ฟแล้วก็ทีมงานทุกคนทำงานหนักตลอดหนึ่งเดือนในการแข่งขันอาเซียนครับ
มาดามแป้งก็บอกว่าการอยู่ในระบบบาเบิลเนี่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องที่มันยากลำบากมาก
แล้วก็ระยะเวลายาวนานการกินอยู่ก็ไม่ได้สะดวกสบายนะครับด้วยสถานการณ์
ก็นับถือหัวใจทุกคนในความเสียสละจากใจก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ
เป็นช่วงหยุดพักลีกด้วยแล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นต้องเฉลิมฉลองกับครอบครัวอยู่บ้านในช่วงปีใหม่
แต่ว่ามาเตะบอลกันก็ถือว่าทุกคนนั้นตอบแทนผลงานให้กับแฟนบอลชาวไทย
ก็อยากจะดูแลทุกคนนะครับให้ดีที่สุดเหมือนกันกับการที่ทีมไทยกำลังจะกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้งหนึ่งครับ